เรื่องหนึ่งอีกเปลี่ยนอารมณ์อีกแล้วเป็นเรื่องอันตรายบนท้องถนนนะคะ
เป็นเหตุสลด รถเก๋งคันหนึ่งกลับรถหน้าโรงเรียนค่ะ
กลับมาด้วยความเร็วเป็นเหตุทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตสองคนนะคะ
อยากจะให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนให้
ให้พึงระมัดระวังแล้วก็มองว่าทุกชีวิตเนี่ยมีคุณค่าค่ะ
นี่คือภาพวินาทีความเป็นความตายนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนบุรี
เมื่อรถเก๋งสีเทาที่จอดอยู่ที่หน้าโรงเรียน
กลับรถไปยังฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถจักรยานยนต์
ซ้อนสองแล่นผ่านมาพอดีก็เลยหลบ
ฉลับขวาพุ่งเข้าชนกับรถยนต์ที่สวนมา
ฝั่งตรงข้ามอย่างจังนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยเพจดัง
ได้โพสต์ข้อความเหตุเกิดหน้าโรงเรียนชิโนรส
ถนนอิสรภาพเสียชีวิตที่เกิดเหตุหนึ่งราย
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งราย
ฝากมาเตือนกัน ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เชิงตำหนิรถยนต์ที่กลับรถหน้าโรงเรียนว่าเป็นต้นเหตุ
ก็ว่าจักรยานยนต์ขับเร็วเกินในเขตโรงเรียน
บ้างก็ว่าเป็นความประมาทร่วมกันค่ะ
โดยอีกส่วนหนึ่งนะคะชื่นชมนักเรียนชาย

ขณะที่รถผู้ก่อเหตุก็ได้ขับออกไปในทันทีนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อไปยังโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย
ทราบว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม

โดยรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุ

ส่วนรถยนต์ที่กลับรถก็เป็นรถของผู้ปกครอง
ด้านร้อยตำรวจเอกเดชสวัสดิ์สดิษชน อุทมนตรี
รองสารวัตรสอบสวนนครบานบางกอกน้อย
ก็ระบุว่าจะเรียกทั้งสามฝ่ายมารับทราบข้อหาในวันนี้
เบื้องต้นรถเก๋งที่กลับรถหน้าโรงเรียนเป็นฝ่ายผิด
จะถูกแจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและเสียทรัพย์สิน
พร้อมเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะคะ